ที่เป็นแฟนกันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหาซะแล้วค่ะ
หลังจากทั้งคู่เขากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

กลับมาคุยกันอีกครั้งก็มีความคืบหน้าไปถึงไหน

ซึ่งน้องดาวเองก็เปิดใจผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าความรักของเธอตอนนี้แม่มันไม่ค่อยจะสดใสเลย
เพราะว่าเธอหยุดคุยกับพอสรันมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ
สถานะตอนนี้เหรอเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ที่ผ่านมาเธอเองบอกว่าเธอก็รับรู้นะ
ถึงความพยายามของฝ่ายชายในการที่จะกลับมาคืนดี
แต่ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคน

เป็นเพราะว่ามีเรื่องเรื่องหนึ่ง

ก็จะกลายเป็นปัญหาครั้งใหญ่ขึ้นมาอีก
ดังนั้นเธอก็เลยขอพักเรื่องรัก

ไลฟ์สไตล์ของเขาบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่สำหรับเรา
แต่ว่าแต่ถามว่ารักกันไหมมันก็ยังรักกันแหละแต่ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนเหมือนเดิมเรื่องผู้หญิงเรื่องเรื่องสิ่งที่เขาแบบทำ
ไม่มีไม่มีเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดี อืมนั่นแหละ

เรื่องของคู่นี้ก็ไม่ต้องไปถามเขาละกันตอนนี้

มนะคะก็เคลียร์กันไปค่ะ